พอเจอบูมรอบนี้ก็เลยเก็บตกควันหลงวันเด็กหน่อย
วันเด็กที่ผ่านมาเอ็นดูไหมคุณก็ถือ
เป็นอีกคนบันเทิงที่แชร์รูปวัยเด็กกับเขาเหมือนกัน
เห็นภาพตอนเด็กนะเขาก็แซวตัวเองนะว่า
ไม่คิดว่าจะโตมาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้
แต่คือตอนเด็กก็น่ารักนะโตมาแล้วสวยเลย
เธอบอกว่าตอนเด็กเนี่ยเป็นแบบเป็นเด็กแบบตุ๊บนิดนึง
ตุ๊บอ้วนตุ๊บขาก็พับยับย้วยอันนี้เธอแซวตัวเองนะ
บอกว่าเป็นกรรมพันธุ์แต่เธอว่าเธอก็น่ารักแหละ
โตมาพร้อมกับความมั่นใจแล้วก็ฝากข้อคิดดีด้วย
สำหรับสาวหรือว่านุ่มเด็กยุคนี้ที่แบบว่าชอบแบบไม่มั่นใจตัวเอง
ไปฟังบูมสุภาพรกันเลยค่ะ
คือทุกวันนี้เราก็ไม่แปลกใจเลยที่ทำไมเราถึงขาตั้ง

วันก่อนบูมไปถ่ายละครหลังจากที่บูมลงรูปทุกคนบอก

อะไรอย่างเงี้ยใช่บุ้งก็ขอบคุณตัวเองนะคะ
ขอบคุณที่โตมาค่ะขอบคุณที่โตมาค่ะ
อย่าไปสนว่าแบบอ้วนหรืออะไรยังไง
คือบางครั้งเราไม่ได้อ้วนหรอกแต่เราเป็นคนตัวใหญ่
สิ่งเดียวที่จะทำให้เป็นกำแพงและเป็นเกราะที่แบบ
ไม่ให้ใครมาว่าเราได้คือความรู้สึกของตัวเราเองเลย
ถ้าความรู้สึกส่วนตัวเรามั่นใจอะไรก็สวยเหมือนวันนี้เลย
เชอรี่มีความมั่นใจมาจาก เยอะมากวันนี้คนทักเยอะมาก
แต่ความรู้สึกเราคือสวย
เพราะฉะนั้นก็สวยต่อไปนะจริงคุณผู้ชมเขาบอกว่าตอนเด็กไม่สวย
โตมาจะสวยดูน้องบูมสุภาพรเอาไว้เลย
ตอนเด็กแถมฟรีตอนโตลองดูแล้วกันนะคุณผู้ชมนะ